มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมที่ภูเก็ต
เพราะว่าเมื่อวันตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ชายคนนึงเขาก็ไปสังสรรค์กันกับเพื่อน
ทีนี้เพื่อนก็ชวนไปดื่มต่อที่บ้านระหว่างนั้นเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันไป
แต่อ้าวปรากฏว่าผู้ชายคนนี้หายตัวไปเพื่อนบอกว่ารออยู่ตั้งนานไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาสักที
ท้ายที่สุดพบเป็นศพอยู่ในคูน้ำ ทีนี้พ่อของผู้ตายอะบอกว่า ครับ
คิดว่าลูกชายน่าจะถูกทำร้ายเนื่องจากที่หัวเนี่ยเจอบาดแผลขนาดใหญ่
พ่อเชื่อว่าน่าจะถูกทำร้ายมากกว่าลูกชายเมาแล้วหัวทิ่มตกคูน้ำนะคะ
ส่วนวันนี้เนี่ยก็มีการไปรับศพออกจากโรงพยาบาลเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดด้วยนะคะ
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อวันที่สิบสามกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจสภเมืองภูเก็ตเขาได้รับแจ้งว่ามีศพผู้ชายเสียชีวิตอยู่ในคูระบายน้ำ
ใกล้กับป่าชายเลนที่อำเภอเมืองภูเก็ต ซึ่งพอเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบ
ก็เจอศพของนายพีรพงศ์แก้วมัวมุดหรือว่านายบอยอายุสามสิบห้าปี
สภาพตอนที่ไปเจอนะคุณผู้ชมศพเริ่มขึ้นอืดแล้วแล้วก็มีบาดแผลที่ศีรษะ
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์เจอหมวกกันน็อกตกอยู่ในคูน้ำ
ส่วนตรงพงหญ้าเนี่ย ไปเจอร่องรอยค่ะ
ร่องรอยเนี่ยมันเหมือนกับรอยลากเหมือนเป็นร่องรอยของการต่อสู้
ทีนี้เพื่อนที่เขาอยู่กับผู้ตายก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยนะ
ก็เล่าให้ฟังเพื่อนคนนี้ชื่อว่านายประสิทธิ์เป็นสุขหรือว่านายบู้
บู้เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาเนี่ยนะตัวในบู้กับในบอย
แล้วก็เพื่อนคนอื่นเนี่ยทั้งหมดหกคนก็ปาร์ตี้กัน
สังสรรค์กันที่ร้านขายของชำหน้าปากซอย
ร้านนี้มันอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพในคูน้ำเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตร
ตอนนั้นเนี่ยนะในบู้บอกว่าในบอยเมามากแล้วเพื่อนเนี่ยเขาก็ชวนกันกลับ
แต่ว่าตัวในบู้กับในบอยเนี่ยซื้อเหล้าซื้อน้ำแข็งเดี๋ยวเตรียมจะไปกินต่อที่บ้านของในบู้
ในบู้ก็เลยอะตอนแรกนะในบู้ขี่มอเตอร์ไซค์ในบอยซ้อนท้าย
ซ้อนให้นายบอยมาเอารถมอเตอร์ไซค์ของนายบอย
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ของนายบอยจอดทิ้งไว้ที่ขนำ
ทีนี้หลังจากนั้นพอมาเอารถแล้วในบู้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้า
แล้วในบอยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองตามมา
ในบู้บอกว่าระหว่างทางเนี่ยเจอเพื่อนอีกคนนึงคุณผู้ชมชื่อในอุด
ก็ชวนในอุดเนี่ยมาดื่มกันต่อที่บ้านของในบู้
เพราะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์ก็มีสามคันขี่ตามกันมาค่ะ
คันแรกในบู้ขี่นำตามมาด้วยในอุดแล้วก็ตามมาด้วยในบอย
ซึ่งเป็นผู้ตายขี่ปิดท้าย
ในบู้บอกแบบนี้ตอนผมมาถึงบ้านผมที่นัดกันว่าจะมากินต่อที่บ้านผมเนี่ยนะ
ปรากฏว่าทั้งในอุดทั้งในบอยไม่เห็นมีใครขี่มอเตอร์ไซค์ตามผมมาเลย

บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านในบู้
แต่ก่อนจะถึงบ้านในบู้เนี่ยมันต้องถึงบ้านของผมก่อนบ้านของในอุด
เนี่ยนายอุดก็เลยอะพอถึงบ้านเราแล้วเราก็แวะเข้าบ้านละกัน
แล้วระหว่างนั้นนะคะในอุดบอกว่าผมนั่งรอบอยให้บอยขี่ตามมา
รออยู่ที่บ้านผมมันเป็นทางผ่านนี่บอยก็ไม่เห็นขี่ตามมาเลย
ไปนานแล้วผมก็ยังคิดอยู่เลยว่าเออบอยมันคงเมาอะ
บอยมันคงไม่ไปกินต่อบ้านบู้แล้วมั้งคงกลับบ้านไปแล้ว
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็อาบน้ำนอน
อันนี้เป็นข้อมูลของในบู้กับในอุดสองคนที่อยู่กับในบอยก่อนตายนะคะ
ทีนี้พ่อของนายบอยค่ะคุณพ่อพิชัยบอกว่า
พ่อติดใจการตายของลูกชายเหลือเกิน
เพราะว่าสภาพศพไปเจอบาดแผลขนาดใหญ่อยู่ที่หัว
แล้วมันเป็นไปได้ไหมลูกผมอาจจะโดนทำร้าย
มากกว่าที่ลูกผมจะเมาแล้วก็เดินล้มหัวทิ่ม
ฟาดท่อระบายน้ำจนตาย
ใหญ่เห็นแผลมันใหญ่นะก็ไม่คิดว่ามันจะล้มเป็นแผลใหญ่
เขาว่ามีเหล็กใช่ไหมฮะข้างในผมก็ไม่ได้เห็น
ทีนี้สิ่งที่พ่อติดใจเรื่องเกี่ยวกับแผลที่หัวของลูกชายเนี่ยนะคุณผู้ชมฟังให้ดีๆค่ะ
เพราะว่าเราก็ไปถามทางด้านผู้กำกับสภเมืองภูเก็ตเหมือนกัน
มีคำตอบในเรื่องนี้โดยพันธุ์ตำรวจเอกธีรวัตรเลี่ยมสุวรรณเนี่ยให้ข้อมูลนะ
บอกว่าส่งศพของนายบอยเนี่ยไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
บาดแผลที่พ่อของนายบอยติดใจเนี่ยว่ามีบาดแผลใหญ่ที่หัวเนี่ย
ตำรวจบอกว่าน่าจะเกิดจากการลากศพของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพราะว่าศพในบอยเนี่ยอยู่ในคูน้ำพอเจ้าหน้าที่ไปเจอก็ต้องลากขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ
แล้วตำรวจบอกด้วยนะคะว่ายังไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้ายอะไร

แต่ว่าไอ้ร่องรอยคล้ายการต่อสู้ที่พงหญ้าใกล้กับจุดที่พบศพเนี่ยคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าจริงมันคือร่องรอยอะไรกันแน่
ทีนี้ท่านผู้กำกับเขาก็เลยบอกว่าคาดว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะเมา
แล้วเดินตกลงไปในท่อระบายน้ำแล้วก็เสียชีวิต
แต่ผู้กำกับก็ยังไม่ฟันค่ะเพราะว่าจะต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยความจริงวันนี้พ่อเนี่ยตั้งใจจะมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชาย
แต่ตอนนี้พ่อเลื่อนไปก่อน เพราะว่าวันนี้ค่ะพ่อกำลังทำเรื่องเอาศพลูกชายเนี่ยออกจากโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
เดี๋ยวจะเอาศพลูกไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมิ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดจากทีมแพทย์ซึ่งสิ่งที่พ่อแล้วก็ครอบครัวต้องการเนี่ยอยากรู้ผลที่แน่ชัดว่าลูกชายเนี่ยสรุปแล้วเสียชีวิตจากอะไรกันแน่นะคะ ครับ